คุณผู้ชมคะยังมีนักแสดงหนุ่มนะคะที่ได้รับใช้ชาติด้วยการเป็นทหาร
คนที่เป็นทหารเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ

ได้เป็นข้าราชการของแผ่นดินได้ทำงานถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
นักแสดงหนุ่มค่ะเอี้ยงสิทธาและหลุยเซสดาซันนะคะ
ก็ตบเท้าเข้ากรมรับใช้ชาติเป็นทหารเกณฑ์ผลัดที่สองแล้วค่ะ
หลังจากที่สองหนุ่มเอี่ยงสิทธาและหลุยนะคะ
ผ่านการคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพันห้า
ต้องเข้ากรมรับใช้ชาติเป็นทหารเกณฑ์ผลัดที่สอง
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งคู่เข้ากรมรายงานตัว
ผ่านการฝึกมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มที่หน่วยกองพันทหารราบ
มณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด แขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพ
ทั้งคู่ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เขาว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นทหารรับใช้ชาติ
เป็นทหารของพระราชาค่ะ
ผมกับหลุยก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ประมาณ หก เดือนครับ

เป็นลูกครึ่งครับแต่ว่าหลุยก็เกิดที่ประเทศไทยครับ

รักประเทศไทย รักคนไทย รักพ่อของเราครับ

คือครอบครัวของหลุยฝั่งที่ฝรั่งเศสเป็นทหารกันหมด
คุณย่าอยากให้เข้าโรงเรียนทหารที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าเราโตที่ไทยซะส่วนใหญ่
แล้วพอเราเรียนจบเราก็ได้มีโอกาสพอดีครับ
มีโอกาสพอดีปีนี้ถ่ายละครจบ
เคลียร์เรื่องงานทุกอย่างเสร็จก็สมัครเพื่อที่จะมารับใช้ชาติ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเป็นทหารในรู้สึกว่าเป็นผลัดสุดท้ายนะครับ

ก็เป็นเกียรติครับที่ได้มารับใช้ชาติและรับใช้พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เรียกได้ว่าเสียสละเพื่อประเทศชาติเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ซึ่งเราเองก็ได้รับโอกาสนี้มาเราก็ถึงจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันจะเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาครับ